พาคุณผู้ชมไปไหว้ขอพรปู่อือลือนักคราชกันหน่อยไปบึงโขงหลงคุณผู้ชมที่จังหวัดบึงกาฬนะฮะ
ไปกับพิธีกรแล้วก็นักร้องอารมณ์ดีเป๊กกี้ศรีธัญญานั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะสังเกตนะดูคลิปดูภาพตามเราไปให้ดีๆเพราะว่ามันมีเรื่องราวอัศจรรย์ใจบางอย่าง
พี่เป๊กกี้ขนลุก ไอ้วงวงเดี๋ยวเดี๋ยวดูไปก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง วงวงอะเหรอ
เรื่องราวขนลุกที่ว่าเนี่ยนะเกิดขึ้นที่คลิปภาพเนี่ยคุณผู้ชมนะเห็นไหมว่าในภาพเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับบางอย่างเนี่ย
เคลื่อนที่ไปมาเนี่ยจุดแสงเนี่ยเห็นไหม

มรกตอะไรอย่างนี้ ลองซูมดูเพราะว่าในภาพนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวพี่เป๊กกี้นะมันมีลักษณะคล้ายกับเสียญพญานาค

คล้ายกับว่าท่านมารับผลบุญหรือว่าให้พรอะไรอย่างนี้ก็ได้คุณผู้ชม
และซึ่งการที่เดินทางไปตั้งโต๊ะบวงสวง

พี่เป๊กกี้เนี่ยได้มาขอพรที่นี่แล้วปรากฏว่า สมหวังในสิ่งที่ขอไว้ขอชุดใหญ่ด้วยนะคุณดูของเขาซะก่อน เคยมาขอท่านให้ได้เป็นพรีเซนเตอร์สองชิ้นจุกๆแล้วก็อืมค่ะเออ
สมใจคุณผู้ชม แล้วการกลับมาครั้งนี้ค่ะก็เป็นเพราะว่าท่านเนี่ยกำหนดไว้ว่าให้มาพี่เป๊กกี้เชื่อแบบนั้นคือจิต
สื่อกันตั้งจิตอธิษฐานด้วยว่าขอให้พี่เป๊กกี้เนี่ยได้มีโอกาสได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง
โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องออกค่าใช้จ่าย
งงไหมก็คือประมาณว่าขอให้ได้บินมาฟรีอะไรว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่มันจะบินมาฟรีได้ยังไงอะดูดีค่ะ
หลังจากอธิษฐานเสร็จพี่เป๊กกี้บอกว่าทางรายการที่พี่เป๊กกี้เนี่ยเป็นพิธีกรอยู่รายการหนึ่ง
กริ้งมาบอกพี่เป๊กกี้ล็อกคิวเลยมีงานจะต้องไปถ่ายรายการที่บึงโขงหลง

พอดีกับช่วงวันที่พี่เป๊กกี้ตั้งใจจะไปพอดี
คุณผู้ชมก็กลายเป็นว่าในการบินครั้งนี้ไม่ต้องเสียตัว
เสียค่าบินสัก บาท เดียวเลย แล้วก็ไปกับ พี่เบนซ์พรชิตาด้วยงานนี้โอ้สวยสดงดงามนะคุณผู้ชมนะ ตาม ที่คิด เลยว่ะ เออ

เป็นเศรษฐีใครอยากดวงดีถูกรางวัลตามพี่เข้าไปเลยค่ะพี่ใจแอนนะคะไปเพราะว่าเจ้าตัวมีโอกาสไปหาผู้ถูกดวงดีผู้ดวงดีเขาถูกรางวัลที่หนึ่งมาคุณผู้ชม
ไอ้งวดที่ผ่านมานี่นะ หนึ่ง สาม สอง เก้า ศูนย์ สาม

ถูกมาสี่ใบรับไปยี่สิบสี่

เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าคนไหนคือผู้โชคดี
นี่เศรษฐีใหม่ยี่สิบสี่ล้าน

พี่เขาก็เลยตั้งโต๊ะจัดพิธีไหว้บวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางค่ะ
ที่มาอาศัยอยู่ณที่แห่งนี้
แล้วพี่ใจแอ้นก็ไปร่วมงานกับเขาพอดี
ภายในงานนะจุดประทัดปุงปังปุงปังเสริมความปังคุณผู้ชม
แล้วที่มันขนลุกซ้ำขนลุกซ้อนคืออะไร
อึ้งไปทั้งงานไอ้ปลายประทัดคุณผู้ชมจุดมาสามกล่องนะ
กล่องที่ว่าเนี่ยตัวอักษรเขียนเหมือนกันสมหวังราบรื่น
แล้วเหมือนกันอีกไอ้ตัวเลขนี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสามสี่สามใบสามแผงคุณผู้ เหมือนกันเลย สามใบเลยเหรอ

อย่างนี้หลายคนดูปุ๊บไปเลยดีกว่า

แผงลอตเตอรี่นะคะเผื่องวดหน้าเราอาจจะถูกคนละใบสองใบก็ได้รางวัลที่
ชอบมากเลยเลขนี้แล้วแบบสามใบติดกันหายากนะ
ใช่แล้วค่ะปิดท้ายกันที่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้า
ประจำเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์คำสร้อยมาพร้อมมุกเดิมเลย
ลอตเตอรี่กลางเป็นพัดโชว์ให้เหล่าแฟนคลับนักเสี่ยงโชคดูนะ
แล้วก็มาพร้อมกับข้อความหนึ่งมิถุนายนนี้ซื้อแล้ว
บอกพี่กัดด้วยนะ ค่ะที่ไหนคะ สายไหม

งวดนี้พี่มนต์สิทธิ์บอกว่าชอบเลข
ส่วนเลขเก้าหนึ่งหนึ่งคนขายลอตเตอรี่ดึงมาให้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
แต่คุณผู้ชมเท่าที่ส่องแล้วก็ซูมดูมันมีเลขอื่นด้วยนะ
มีเจ็ดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองสี่ห้าแล้วก็นี่โทรเลยค่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่งเออไม่ใช่ เก้าหนึ่งหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ชอบเลขไหนก็จัดไปแล้วกันนะเก้า
แล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งนะ เออนะคะ
ก็เอาอีกแล้วพี่มนต์สิทธิ์นะ
ทำให้เราปวดหัวอีกแล้วแต่ดิฉันจองเลขในใจ

แล้วก็สามสี่ สี่คือมันจะซ้ำกันอะไรได้ขนาด
แต่ถ้าซื้อตามพี่มนต์สิทธิ์ซื้อตามไม่ไหว